ยังอยู่ที่เรื่องของรถเรื่องของรา
มอเตอร์ไซค์ออกจากซอยพลวดมาไม่ดูรถทางตรงเลย นะครับ ค่ะ

แล้วมอเตอร์ไซค์ยังสีเขียวใส่ผู้หญิงคนขับรถด้วยนะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์ใส่ชุดตำรวจป่ะ?

พี่ตำรวจจะรีบไปไหนนะครับ

เหยียบเบรกมาเต็มที่เลย

ข้อความบอกว่าขับรถมายี่สิบปีครั้งแรกเลยเบรกไม่ทันจริง
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวบอกว่า
ตอนลงไปดูพี่ตำรวจพี่ตำรวจยังเสียงเคี้ยวใส่เธอนะ
คือจะเอาเรื่องอะหาว่าเธอขับรถไม่ดู
เหรอฮะพี่ตำรวจบอกว่าก็เขาพยักหน้าให้เธอหยุดรถ
ตำรวจบอกเขาไปยักหน้าให้เธอหยุดรถแล้ว

ยักได้เธออยู่รถแล้วเธอก็เลยเถียง
ไม่ใช่เธอที่ต้องหยุดพี่น่ะต้องหยุดนะ
ไม่ใช่พลวดออกมาแบบนี้โอ้โห ดีนะไม่ชนแรง
พี่ตำรวจพยายามพูดต่อนะเธอตัดบทแล้วเธอมีกล้อง
โอเคตำรวจเงียบเลย ผมบอก มีกล้องตำรวจเงียบเลยอืมเงียบ
คือไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับในที่สุดพี่ตำรวจก็ต้องรับผิดชอบค่าซ่อมให้พี่ผู้หญิงไปตามระเบียบนะฮะ
ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎจราจรครับ
ใช่อย่าคิดว่าเป็นตำรวจแล้วก็จะทำอะไรก็ได้นะคือไม่ใช่อยากจะต่อว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงท่านเรื่องความปลอดภัยนะทุกคนแหละ